ช่วงสุดท้ายข่าวเย็นไทยรัฐพาคุณผู้ชมนะคะไปดูคลิปที่ชาวเน็ตเขาแชร์เอาไว้นะครับ
ระบุว่าเกิดขึ้นที่จังหวัดชนบุรีค่ะหนุ่มขับรถเก่งนะคะ
เอาไม้เบสบอลไปตีรถกระบะเดินตีรอบคันเลยนะ
แต่เขาจะตีเพราะอะไรและภาพมันเป็นยังไงพาคุณผู้ชมไปดูกันก่อนค่ะ
รถพังหมดเลยเนี่ยคู่กรณีอยู่ใกล้เลยครับเนี่ย
มีคู่กรณีครับตีรถผมพังหมดแล้วเนี่ยใช่ไหม
บอลเข้ามาตีแล้วครับเนี่ย
นี่ครับสี่แยกเฉลิมไทยเลยครับ
นี่ค่ะจะเห็นว่าในรถมีผู้สูงอายุ
เป็นผู้หญิงนั่งมาด้วยก็คือเป็นแม่ของคนขับนี่แหละนะคะ

จะพาแม่ไปโรงพยาบาลซวยแต่เช้า

ยาริสสีขาวหมายเลขทะเบียนชชพพ.
หกเก้าแปดห้า นี่คือระบุรถของคนที่เอาไม้เบสบอลเนี่ยมาตีรถเขา

คนขับรถกระบะที่ถูกทุบรถ
ชื่อว่าคุณหัสดาพรสร้อยสลับอายุสามสิบเอ็ดปี
คือตอนนี้เดินทางแจ้งความกับตำรวจ
ที่สพเมืองชนบุรีนะแล้วก็เปิดเผยเรื่องราวแบบนี้

มาจากบ้านในตำบลคลองตำรุอำเภอเมืองชนบุรี
จะพาแม่ที่ป่วยเป็นโรคหัวใจนะไปหาหมอ
ตอนนั้นจอดติดไฟแดงอยู่ตรงแยกหัวเสือถนนสุขุมวิทย์

และหลังจากนั้นก็เบี่ยงเลนออกไปเลยบอก
เพราะว่าเขารีบพาแม่ไปโรงพยาบาลนะคะ
แต่รถเก่งไม่ยอมหลังจากถูกบีบแตร
บอกว่าไฟเขียวแล้วรีบไปหน่อยไม่ยอม
ขับตามมาปาดหน้าแล้วก็ขวางให้จอด
บริเวณหน้าโรงเรียนชนบุรีสุขบดนะคะ
ลากไม้เบสบอลมาเลยค่ะมาทุบรอบรถแบบนี้เลย

เขารีบขับรถหนีไปเลยนะคะ
ฟังเสียงคนขับรถกระบะเล่าเรื่องนี้หน่อยค่ะ
ที่บีบแต่เนี่ยเตือนเขาเรียกว่าไงฮะ ใช่ครับ

หรือว่าเขาเผลอหลับในเพราะว่ามันตอนเช้า

ไฟเขียวนานแล้วก็เออทำไมรถข้างหน้ามันไป

ไปจึงข้ามฝั่งไปฝั่งนู้นแล้ว

โมโหไหมครับมาทำกับเราแบบนี้

แล้วอีกอย่างเป็นห่วงแม่ไหมเห็นว่าแม่ป่วยเนี่ย

พาแม่ไปหาหมอครับ
ใช่ครับ
กลัวไม่ได้ตกใจเกิดช็อกขึ้นมาเนอะ
ก็เห็นใจนะคะตำรวจบอกว่าตอนนี้รู้ตัวแล้ว
ที่จะออกหมายเรียกข้อหาทำให้เสียทรัพย์นะคะ